ดูเรื่องแหวนเพชรเรื่องนาฬิการูกันหน่อยนะคะ
คือทางปปชก็ออกมาบอกข้อมูลความคืบหน้าเพิ่มเติม

ก่อนหน้านี้พลเอกประวิทย์บอกว่าราคาไม่ถึงสองแสน

ดังนั้นเดี๋ยวจะมีการเรียกขอดูใบเสร็จว่า
มันเกินสองแสนไหมหรือมันไม่ถึงสองแสนจริง
ส่วนเรื่องของนาฬิการูค่ะหลังจากที่มีการชี้แจงแล้ว

แต่ทางปปชบอกว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้า
จะเรียกภาคเอกชน สี่ คนที่มีส่วน
มาสอบที่มีส่วนเอี่ยวในเรื่องนี้
หรือว่าเพื่อนเป็นเจ้าของนาฬิกา
แล้วมันมีเหตุผลรับฟังได้หรือไม่
ปปชบอกว่าตอนนี้ยังไม่ขอเปิดเผยนะ
ต้องขอดูข้อมูลทั้งหมดก่อน
แล้วถึงจะให้คำตอบต่อสื่อได้นะครับ
แล้วก็ข้อมูลก็ยังออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ

ในเพจนี้เขาก็เผยโฉมนาฬิกาเรือนที่ สิบหก ใช่ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี โอ้สิบหกแล้วเหรอ
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม คือรอบนี้เนี่ยเรือนที่ สิบหก คือเป็นโรเล็ก ใช่ค่ะ มูลค่ากว่าหนึ่งล้านสองแสนบาท อันนี้เขาบอกราคาตลาด ใช่ไหม
แล้วก็ภาพเป็นภาพสมัยที่พลเอกประวิทธิ
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็คือปี ห้าสาม
ตอนนั้นเยือนนครฮานอยที่เวียดนามนะคะ
ภาพนี้นอกจากคนดูนาฬิกาแล้ว

เน็กไทท์บอกว่าเน็กไทท์ยี่ห้อกุชชี่ หกพันกว่าบาท

เขาบอกในนั้นบอกหกพันกว่าบาทเนี่ยนะคะ
แล้วก็เมื่อวานนี้ทางคณะกรรมการป้องกันและปรับราม

ก็มีการเปิดเผยความคืบหน้าการตรวจสอบนาฬิการู
แล้วก็แหวนเพชรของพลเอกประวิทธิ
ซึ่งนายวรวิทย์สุขบุญเลขาธิการปปชเนี่ยนะคะ
บอกว่าตอนนี้ทางปปชเตรียมดำเนินการ
ถ้อยคำกับบุคคลภายนอก
เกี่ยวกับที่มาของนาฬิการูทั้งหมด สี่ คน
ทุกคนเป็นภาคเอกชนทั้งหมดเลยนะคะ
แล้วก็ที่ผ่านมาพลเอกประวิทย์ก็มีการชี้แจง
ที่มาที่ไปของนาฬิกาทุกเรือนที่ปรากฏเป็นข่าว
แต่ไม่ให้รายละเอียดถึงจำนวนที่ชัดเจนว่ากี่เรือน
ซึ่งก็คาดว่าภายในเดือนมกราคมเดือนนี้นี่แหละ

โพเดียมไปเลยนะครับ ส่วนกรณี ที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้ทำหนังสือชี้แจงต่อปปชเมื่อวันที่ สี่ มกราคมใน
ส่วนของแหวนเพชรนั้นพลเอกประวิตรแจ้งว่ามีราคาไม่ถึง สองแสน บาท ตอนนี้นะครับทางปปชบอกว่าจึงไม่จำเป็นต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินตามกฎหมาย และปปชได้ทำหนังสือกลับไปยังพลเอกประวิตรเพิ่มเติม ก็บอกว่าถ้าไม่ถึง สองแสน บาท หรือว่าราคาเท่าไหร่ ก็ขอให้นำหลักฐานเอกสารใบเสร็จการซื้อขายแหวนดังกล่าว มาแสดงด้วยนะครับให้ปปชได้เห็นด้วยนะครับ ส่วนกรณีที่พลเอกประวิตรมีการเช่าเครื่องบินเหมาลำไปประชุมที่ฮาวายที่สหรัฐเนี่ยนะคะ
ตอนนั้นมีการวิพากษ์วิจารณ์กันว่าเอางบประมาณแผ่นดินไปใช้ในการท่องเที่ยวส่วนตัวไหม
ล่าสุดค่ะทางปปชก็ยืนยัน
เรื่องนี้นะคะบอกพิจารณาเสร็จตั้งแต่สิ้นเดือนมีนาคมปีหกศูนย์แล้ว
แล้วก็ไม่พบว่าเป็นการกระทำความผิด
ก็เลยมีมติไม่รับเรื่องไว้ดำเนินการไต่สวนนั่นเองนะคะ
การที่ปปชนัดบุคคลที่สาม สี่คนซึ่งเป็นภาคเอกชนเข้ามา
และไม่ขอเปิดเผยชื่อเนี่ยแหม่สื่อ
แล้วก็หลายคนในโลกโซเชียลอยากรู้
เป็นใครเกี่ยวข้องกับพลเอกประวิทย์ขนาดไหน
เป็นเพื่อนเป็นซีเป็นขนาดไหนถึงได้ให้นาฬิกายืมกัน
ปปชก็บอกนะบอกว่าสี่คนนี้คือจะมีทั้งเดินทางไปขอข้อมูลเอง
แล้วก็เชิญมาให้ข้อมูลที่ปปชเดี๋ยวรอดูอาทิตย์หน้าแล้วกัน